ฮักกับอายเหมือนใจได้ปริญญา
ชีวิตผู้สาวบ้านนาวุฒิการศึกษามีน้อย
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณนิ่ม

ได้แล้วได้ไปต่อทุนแล้ว

จากเพลงปริญญาใจของคุณสิริพรอำไพพงศ์นั่นเองนะครับ
พี่นิ่มคือเป๊กเห็นความดีใจเนอะความดีใจที่มันสำเร็จอะ
มันสำเร็จเราเราไม่เคยลิ้มรสอาการดีใจอย่างนี้

ขายส้มตำกี่โคกก็จะได้เงินหมื่นเนอะ

พูดกับพ่อว่าเอานะได้จากแพงก็เอาแพงเดียว
เอาแพงเอาได้มื้อนึงก็
หมื่นหนึ่งก็ต่อชีวิตต่อชีวิตไปได้นาน
ได้นานนะครับสำหรับคุณนิ่มนะได้นานเลยหมื่นหนึ่ง

ครกสามสิบสามสิบบาท

ตอนนี้คุณนิ่มได้แล้วแน่หนึ่งหมื่นนะครับ

ไปแล้วคือเพลงแรกนั่นเอง นะครับต่อไปเป็นเพลงที่

มูลค่าสองหมื่นบาท

ฟังไปเรียบร้อยแล้วสำหรับอินโทรเพลงที่สอง คุ้นหูมั้งไหมคะ ครับ คุ้นค่ะ เพลงเศร้าๆคุ้นหมดแหละ คือผ่านผ่านหูทุกเพลงแล้วอันไหนเศร้าก็มานั่งฟังฟังไปก็ร้องไห้ไปเหมือนคนบ้า แต่ก็ โอ้ยหลายๆคนเป็นอย่างนั้นนะครับ มันเป็นการ
ระบายออกอย่าง ใช่ แต่มันทำให้เรามีความสุขอะ เวลาร้องเพลงเราชอบ ตัวช่วย
บาทคุณนิ่มจะสู้หรือจะหยุดครับ
ตกลงว่าสู้หรือหยุดครับ
ไม่งั้นไม่ถึงแปดเพลง ไม่ถึงสามแสนสิครับ
ชอบคำตอบที่พี่นิ่มตอบคุณป่ามาก
ตอบได้เข้มแข็งและแข็งแรงมาก
คุณนิ่มจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ตกลงว่าใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ครับ ใช้ค่ะ ใช้ค่ะ ใช้ค่ะ บีครับถ้าเราไม่

อยากได้อะไรมากที่สุด ข้ามไปเลยนะ แม่ เอาละถ้าอย่างนั้นแผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกนะครับ แผ่นไหนครับ อยากได้ข้ามมาได้ตังค์เลย เบอร์สองค่ะเชื่อ แผ่นสองนะครับ และตัวช่วยของคุณนิ่มนะครับ
ในเพลงที่สอง
ที่สองก็คือ ร้องผิดได้หนึ่งคำ พอไหม พอไหมครับ ถ้ายังไม่พอเลือกได้อีกนะ พอ พอค่ะ ผิดได้คำหนึ่งมันชอบร้องผิดอยู่คำหนึ่งน่ะ ไม่ชอบ จ้ะ พอไหม เดี๋ยวสิอย่าไปชอบอะไรอย่างนั้นสิ เราเราต้องไม่ ชอบสิเราต้อง ไม่ชอบ อืม นะ เอา ตั้งใจ ให้ไม่ผิดก่อนดีกว่า อ่าและ ไอ้ผิดเนี่ยเป็นอุบัติเหตุหรือ
ไม่ใช้แล้วนะ ร้องเลยนะ เอาล่ะ ร้องเลยค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ชมที่อยู่ออนสดนะคะทางบ้าน

นะคะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะเชียร์มา ครับมาถึงเพลงที่สอง มูลค่า สองหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

ดอกนา ซึ่งเมื่อเจอหน้า ลับตาก็เหมือนลืมกัน
ป้อนเศษคำหวานค้างในความจำ ล่อใจถลำลงตามคำมัน
เว้าหยอกสั้นบอกที่ว่าฮักกัน ตัวไปวันวันฮักมันบ่มีแม่นบ่
เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืม อายกลับหวนมาต่อ
เที่ยวมาเว้าหยอก
คิดฮอดฮู้บ่ ตัวให้คิดต่อ จักหน่อยก็ลอยลาไกล
แบบนี้ละเนาะคนบ่จริงจัง ชอบหวานความหวังแล้ววางง่ายๆ
จบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ ตัวให้คืนฮอดเฮ็ดหยัง
ครับ เจ็บย้อนทำใจ จนน้ำตาซึมกระแทกหัวใจมาก มั่นใจเหลือเกินว่าพี่นิ่มจะต้องเคยร้องไห้กับเพลงนี้มาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้ง ร้องจนไม่มีน้ำตาแล้ว อย่าไปร้องมันอีกเลยไร้ประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ แสดงว่าเนื้อเพลงมัน
โดนเหลือเกิน คนที่เป็นคนอีสานเขาคงจะเข้าใจความหมายได้ดีทีเดียว มันกระแทกเข้าไปถึงในทรวงอก มันเจ็บมากเจ็บย้อน ใจจนน้ำตาซึม เจ็บย้อน เพลงนี้เป็นเพลงที่สอง
คุณนิ่มใช้ตัวช่วยไปหนึ่งตัวคือร้องผิดได้หนึ่งคำ
ถ้าในเพลงนี้คุณนิ่มร้องผิดหนึ่งคำ
ก็จะถือว่าไม่ร้องผิดถือว่าร้องได้แต่ถ้าเกินหนึ่งคำ
ไม่ได้ถือว่าร้องผิด เอาละ มาดูกัน นะครับ
สำหรับเพลงที่สองครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณนิ่ม ร้องได้หรือว่าร้องผิด
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท คุณนิ่ม
ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต